ดูเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนกันหน่อยนะครับ

คือถ้าเกิดว่าตาเราไม่ค่อยจะดีมองไม่ค่อยจะเห็น

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคุณลุงวัยหกสิบสี่ปีเนี่ยค่ะ
ขับรถมาแล้วปรากฏว่าฝ่าไฟแดง
ชนกับน้องวัยสิบสี่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา

ดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยนะคะ
โอ้โหจังหวะนี้ค่ะมันชนกันแบบอย่างจังเลยนะ
ใช่แล้วขับมาเร็วมากเลยนะคุณนะไม่ เบรกเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมอเตอร์ไซค์กำลังออกตัวกันอยู่นะฮะ
แล้วก็เนี่ยคนเจ็บเป็นน้องผู้หญิงวัยสิบสี่
นี่คันนี้รอดไปได้แต่อีกสองคันเนี่ยฮะ

เหมือนกับคนที่ขับมาทางฝั่งกระบะเอ่อฝั่งกระบะที่ขับมา

เหตุการณ์นี้คือเกิดขึ้นตรงสี่แยกไฟแดง

ซึ่งในที่เกิดเหตุเนี่ยตอนเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนสภาพพังเสียหายนะคะ

ส่วนคนเจ็บเนี่ยคือเด็กหญิงนัฐกาลหนูรอดอายุสิบสี่ปี
น้องเรียนอยู่ชั้นมสองของโรงเรียนในอำเภอหนองไผ่
แล้วสภาพของน้องเนี่ยขาขวาหัก
ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองไผ่นะคะ
คู่กรณีก็คือคนที่ขับกระบะมาชนเนี่ย
คือนายอวยชัยนวลสวัสดิ์อายุหกสิบสี่ปี
เป็นคนขับกระบะอีซูซูสีเทาป้ายแดง
สภาพด้านหน้ากระบะเนี่ยก็มีรอยเฉียวชนแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
แล้วตัวนายอวยชัยคนขับกระบะเนี่ย
เขาไม่ได้หนีไปไหนรออยู่ในที่เกิดเหตุ
และตัวคนขับกระบะก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
ถามเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
น้องเขาก็ยังให้การได้นะน้องผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บ
บอกว่าตอนนี้มันช่วงปิดเทอม

มาทำงานอยู่ที่ร้านในตลาดนี่แหละจะหารายได้เสริม
เอาไว้จ่ายค่าเทอมเอาไว้เรียนหนังสือ
แล้วตอนที่เกิดอุบัติเหตุหนูกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ส่วนทางฝั่งคุณลุงที่เป็นกระบะคู่กรณี
ก็บอกว่าวันนั้นเดินทางมาร่วมงานศพญาติที่อำเภอหล่มเก่า
แล้วก็จะกลับกรุงเทพจะกลับบ้าน
พอมาถึงจุดตรงนี้แยกไฟแดงตรงอำเภอหนองไผ่เนี่ย

มองไม่เห็นสัญญาณไฟแดงตาลุงไม่ค่อยจะดีเนี่ย

ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะครับ